คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้จะพาไปดูคลิป
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเล่าไปแล้วล่ะที่เป็นคลิป
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยต้องนั่งรถเข็นเพราะว่านิ้วเท้าเขาขาดไปที่โรงพยาบาล
นั่งรถเข็นเนี่ยก็ต้องเข็นรถเองด้วยนะไม่มีพยาบาลมาช่วยเข็นให้
คือตั้งแต่จุดข้างหน้าโรงพยาบาลเลยภาพจากล้องวงจรปิดเขาจับไว้ได้หมดใช่ไหม
มีรถกระบะมาส่ง ลงจากรถกระบะ ก็ต้องไปเอารถเข็นวิวแชร์เอง
ใช่ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเข็นตัวเองเข้ามาในห้องฉุกเฉิน
แล้วก็โวยวายว่าเนี่ยเขาเจ็บเนี่ยไม่มีใครมาช่วยดูเลยเหรอ
ไม่มีใครมาเข็นเลยเหรอนิ้วเขาขาดเนี่ยจะมีคนรักษาเขาไหม
อันนี้เป็นจุดด้านหน้าแล้วก็
เนี่ยจังหวะที่เขาเข็นตัวเองเข้ามาเนี่ยค่ะ
ความจริงตั้งแต่ที่เข็นขึ้นทางลาด
เนี่ยเขาจะเข้ามาคนเดียวจนมีผู้ชายเสื้อน้ำเงิน
กับเสื้อสีส้มเขาเห็นตรงด้านในแล้ว
เขาก็ช่วยเข็นมาส่งถึงห้องฉุกเฉิน

โธ่ คนเจ็บแม่งไม่มีคนเข็นเลย นิ้วผมขาดเนี่ยมีใคร ทำแผลผมไหมครับ มี ทำไมล่ะ ไปไปโรงพยาบาลเดี๋ยว กูไม่เข้าเดี๋ยวเจอกูร้องเรียน

ก็หงุดหงิดไม่มีคนช่วยเข็นช่วยอะไรเลย

พอถามผมนิ้วขาดจะมีคนช่วยรักษาผมไหมครับ
เสียงพยาบาลก็ใช้คำว่าตะโกนกลับมาก็คงได้นะคะ
บอกว่ามีเสียงค่อนข้างจะแข็งเหมือนกันนะ
มีจะทำไมเนี่ยแล้วอารมณ์ก็ขึ้นเลย
จนถึงขั้นลุกเดินแล้วก็ต่อยประตูกระจกจนแตกเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้มันก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นสองมุม

หนึ่งก็คือฝ่ายของคนเจ็บว่าเอาละคุณไม่ได้รับการบริการช่วยเหลือดูแล
แต่ว่าคุณก็อารวาสอย่างนี้ไม่ได้
ก็ไม่ถูกที่ไปทำลายทำลายข้าวของเขา
ฝ่ายของเจ้าหน้าที่ก็คือหนึ่งเจ้าหน้าที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย

ถ้าเป็นผู้ป่วยที่เขาฉุกเฉินแบบสุดเนี่ยแล้วจะใครจะดูแลจะช่วยเหลือ
เขาก็ต้องเดินไปเอาวิวแชร์เองแล้วก็เข็นขึ้นทางลาดมาเอง
จนถึงห้องโถงด้านในโรงพยาบาล
ถึงมีคนที่อยู่แถวนั้นเข้ามาช่วยเข็นอีกทีหนึ่งไปห้องฉุกเฉิน
กับพอเกิดเหตุการณ์เอาละ เขาไปตะกงตะโกนโวยวายด้วยความไม่พอใจในห้องฉุกเฉิน
แต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องฉุกเฉินพอเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ย
ควรจะครองสติหรือแก้ไขสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ได้ไหม
ดีกว่าการตะโกนโวยวายกลับใส่ไป
แล้วก็เรื่องก็ลุกลามบานปลายเกิดขึ้น
ซึ่งผู้ชายที่เท้าเจ็บที่เข็นรถวิวแชร์อยู่เนี่ยนะคะ
ก็คือนายพีรพัฒน์สวัสดิ์วงอายุยี่สิบสองปีค่ะ
ก็คือประสบอุบัติเหตุนิ้วเท้าขวาเขาเนี่ยขาด
หลังจากที่ได้รับอนุญาตจากทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้ว

ก็ไปดูร่องรอยประตูห้องฉุกเฉินที่แตกก่อนเลย เขามีการซ่อมแซมปิดกั้นชั่วคราวแล้วนะคะ
สำหรับประตูที่ถูกต่อยแตกไป ทีมข่าวเราก็พยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ที่มีปากเสียง
กับชายที่บาดเจ็บค่ะครับก็ปรากฏว่าวันที่ทีมข่าวเราลงไปเนี่ย
คุณระวีการไปเนี่ยพยาบาลคนนั้นไม่ได้เข้าเวร
ก็คือวันนี้นี่แหละ วันนี้ไม่ได้เข้าเวร ใช่ ใช่ค่ะส่วนหัวหน้าห้องฉุกเฉินเองก็บอกว่า
ไม่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกัน อืม คุณระวิการเลยต้องสอบถามจากชาวบ้านที่มาใช้บริการนะคะ
ว่าปกติแล้วโรงพยาบาลนี้บุคลากรเยอะไหมคนไข้เยอะหรือเปล่า
มันเป็นยังไงกันบ้างครับชาวบ้านก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยเจอกรณีแบบนี้เหมือนกันนะ
คือกรณีที่เจ้าหน้าที่พูดจาไม่ดีขณะให้บริการเจอบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังคุณลุงคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ตั้งแต่ที่มามาใช้บริการที่นี่คือ
ตลอด ดีครับเขาก็บริการดีนะ ดีดีไหม แล้ว ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็เป็น
บางเวลาบางโอกาส แต่ลุงมา ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ว่าดี ค่ะ
คุณลุงก็บอกว่าดีแต่ว่าก็แล้วแต่บางทีก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ลุงยังไม่เคยเจอปัญหา
แล้วแต่อารมณ์คุณระวิการก็ติดต่อไปที่นายแพทย์พงศธรสร้อยคีรี
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจันตคามนะคะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยได้ในในแพทย์พงศธรเนี่ยชี้แจงกับเรา
ก็ล่าสุดวันนี้ผู้อำนวยการก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง
คณะกรรมการของโรงพยาบาลที่ดำเนินการสอบสวนเจ้าหน้าที่พยาบาลในที่เกิดเหตุในเหตุการณ์นั้น
แล้วก็ส่งเรื่องไปยังจังหวัดเพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพยาบาลเพิ่มเติมด้วย
จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายนะคะ
คือท่านผอโรงพยาบาลประจันตคามเนี่ยคุณหมอพงศธรเนี่ย

บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยฝ่ายของคนก่อเหตุเนี่ยก็ต้องถูกแจ้งความ
เขาก็แจ้งความไปแล้วเรื่องของการทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
แต่ก็ไม่ปฏิเสธความบกพร่องความรับผิดชอบของทางโรงพยาบาล
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างเนี่ยโดยเฉพาะจุดแรกเลยเนี่ย

ทำไมในช่วงนั้นไปไหนกันหมด ทำไมไม่มีคนอยู่
อยู่ในห้องเมื่อสักครู่ก็เดินออกมาสามสี่คนเหมือนกัน
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมสติอารมณ์ของเจ้าหน้าที่
อยู่ในห้องฉุกเฉินพอเจอคนไข้ผู้ป่วยเข้ามาโวยวายมาอารวาส
ตรงนี้คุณหมอพงศธรผู้มนุยการโรงพยาบาลประจันตคาม

เพื่อจะได้เอามาปรับปรุงการบริการให้ดีขึ้น
แล้วไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต
คือมันก็ต้องตรวจสอบจริงว่าณตอนนั้นแต่ละคนพยาบาลแต่ละคนทำอะไรอยู่ตรงไหน
ทำไมถึงเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้ก็มีรายงานมาเหมือนกันว่าเอ๊ะแต่ว่าฝ่ายคนเจ็บเองก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะ ครับ
ก็มีปัญหาเหมือนกันนะเนี่ยอย่างที่มาโรงพยาบาลเนี่ยก็ไปทะเลาะวิวาดกันมาจนเจ็บตัวแบบนี้ อ่า
ก็ต้องสอบถามไปที่คนเจ็บล่ะค่ะนายพีรพัฒน์คนนี้นะคะเขาก็ยืนยันกับคุณระวีการบอกว่า
เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ได้ไปอลวาดทะเลาะกับใครมา
ที่เขามาโรงพยาบาลเนี่ย เขาประสบอุบัติเหตุรถชนไม่ใช่ไปทะเลาะหาเรื่องกับใคร
ซึ่งคุณระวิการก็ลงพื้นที่อีกนะคือเราต้องเห็นรอบด้านจริงจริงอะ
ฟังอย่างเดียวไม่ได้ต้องลงไปดูด้วย ไปดูที่ที่นายพิรพัฒน์บอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถชน
อยู่ที่พื้นที่ตำบลบ้านม่วงในอำเภอประจันตคามค่ะ
ถามชาวบ้านแถวนั้นปรากฏว่าไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลเลย
ก็ถามว่าทำไม ชาวบ้านบอกว่ากลัว
กลัวเป็นอันตรายเพราะว่ารู้กิติศัพท์ของนายพีรพัฒน์เป็นอย่างดี
นายพีรพัฒน์คนนี้เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน ส่วนใหญ่ก็ให้ข้อมูลเพียงแค่ว่า
จุดที่เกิดเรื่องมันคือบริเวณหน้าร้านตัดผมในซอย
เขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันทำนองเหมือนขับรถปาดหน้ากัน
จากนั้นก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
อันนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
สำหรับเรื่องคดีความค่ะตำรวจสภประจันตคาม
ก็เรียกตัวนายพีรพัฒน์ไปสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นข้อหาทำให้เสียทรัพย์ซึ่งทรัพย์มีไว้เพื่อใช้เพื่อสาธารณะค่ะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทอาทิตย์ศรีปราศร้อยเวรเจ้าของคดีก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวเรานะคะ
ว่าในวันเดียวกันเนี่ยก็มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับนายพิรพัฒน์ด้วยเหมือนกันค่ะ
หลังประสบเหตุรถเฉียวชนกันก่อนที่นายพีรพัฒน์จะเข้าไปชกต่อยกับผู้บาดเจ็บ